คุณผู้ชมไปต่อกันที่เรื่องเฉาที่โรงเรียนแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเศร้านะครับ
คุณครูผู้ชายโอ้โหไปมีความสัมพันธ์กับลูกศิษย์อายุนิดเดียวฮะม๓
สิบสี่ปีสิบสี่มีการแชทกันโอ้โหเธออย่างนั้นตัวเองอย่างนี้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

คุณครูผู้ชายรับปากว่าเดี๋ยวจะไปเลิกกับเมียมา
แล้วก็จะมาจัดการให้ตามที่ตกลงกันไว้

เนื่องจากว่าคุณครูในโรงเรียนเนี่ยคุณครูคนอื่นนะฮะ
รับไม่ได้กับพฤติกรรมของคุณครูผู้ชายคนนี้
เลยนำหลักฐานไปแฉผ่านเพจที่นี่แปดริ้วคือ
ครับคุณผู้ชมเป็นแชทสนทนากัน
ระหว่างคุณครูกับน้องเอนะครับ
ทำนองคุยกันแบบชู้สาวว่าจะเลือกใครแบบนั้นแบบนี้
แล้วก็บอกว่าคุณครูผู้ชายคนนี้มีครอบครัวแล้ว
แต่ว่ายังไปลักลอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับลูกศิษย์อีก
ซึ่งคุณครูในโรงเรียนบอกว่า
แม่เนี่ยน่าจะตกลงกันได้แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเรื่องราวมันไม่ถูกต้อง
ถึงแม้แม่จะยอมให้คุณครูเข้ามาตบแต่งเอาเงินไปให้

คือน่าจะมีการลงโทษคุณครูทางวินัยให้มันหนักมากขึ้นด้วย
เพราะว่าการพาเด็กนักเรียนเข้าโรงแรมมันก็ผิดอยู่แล้ว

และเด็กอายุเพียงสิบสี่ปีมันก็โดนภาคผู้ยาวได้เหมือนกัน
แล้วก็ไปแจ้งให้ผอรวมทั้งภูมิในการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ฉะเชิงเซาเขตสองรับทราบแล้วก็ตรวจสอบเรื่อง
ล่าสุดทางสำนักงานเขตได้มีคำสั่งย้ายคุณครูคนนี้ไปช่วยราชการ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริง
ส่วนเรื่องของคดีอาญาตำรวจอยู่ระหว่างการเรียกผู้ปกครองของเด็กไปให้ปากคำ
เพราะตอนนี้พ่อแม่เด็กและครูพากันหนีออกจากพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับ
ไม่มีใครอยู่เลยคุณครูก็ไปเอาน้องผู้หญิงไปด้วยแล้วเอาพ่อแม่ของน้องผู้หญิงหายไปทั้งหมดเลยนะครับ
ยังติดต่อไม่ได้ก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นอะไรต่อไป
เพราะว่าคือช็อตสุดท้ายคือแม่เด็กกับคุณครูยังนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันอยู่เลย
เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยยังโพสต์รูปของคุณครูกับเมียแล้วก็ลูกอยู่เลยนะคะ
ก็สิ่งที่ช้ำใจคือลูกเมียของครูผู้ชายนี่แหละนะครับ